ปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณความกดอากาศสูง
ที่เป็นแถบสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับนี่คือบริเวณความกดอากาศสูง
ลงมาปกกลุ่มในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนเท่านั้น
หลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
จะค่อยถอยร่นกลับไปอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
พบว่าในช่วงวันศุกร์ก็ยังคงอยู่บริเวณทางตอนบนจุดเดิม
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
หลังจากนั้นก็จะเลื่อนลงมาแตะบริเวณทางตอนบนของพื้นที่ภาคเหนือเท่านั้น

บริเวณตอนกลางของประเทศนั้นอุณหภูมิจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ

บางจุดบางพื้นที่ยังคงได้สัมผัสลมหนาวอย่างต่อเนื่อง
การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
เช้าวันนี้พบว่าหลายพื้นที่นั้นอุณหภูมิเริ่มอุ่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
รวมไปถึงมีการเกิดหมอกยามเช้าในหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียว
เช้านี้จากการตรวจสอบพบว่า
พื้นที่สีน้ำเงินครับคือบริเวณที่มีอากาศหนาวแ
ค่อนข้างที่จะบางตานะครับส่วนใหญ่นั้นปกกลุ่มในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยต่ำสุด
วันนี้อุณหภูมิพื้นราบอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียตเท่านั้น
ตอนกลางครับในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกลายเป็นพื้นที่สีเขียว
ก็คืออากาศเย็นสบาย
ในขณะที่ช่วงเที่ยงวันนี้จากการคำนวณพบว่า
อุณหภูมินั้นอาจจะไต่ระดับสูงสุดไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
ในขณะที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง องศาเซลเซียส
พื้นที่ภาคเหนือตอนบนฝั่งตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนจะสังเกตว่ายังคงเป็นพื้นที่สีเขียว
ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นนะครับ
ในขณะที่ตอนกลางยังคงเย็นสบายแบบนี้อย่างต่อเนื่อง

สูงสุดยังคงเป็นอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต
บริเวณทางตอนกลางของประเทศช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิทั่วไทยในระยะนี้
ที่สำคัญครับแน่นอนเมื่ออุณหภูมิอุ่นขึ้นแบบนี้
สิ่งที่ตามมานั่นก็คือเรื่องของหมอกในยามเช้านะครับ
ที่จะเกิดหนาในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ซึ่งหมอกเหล่านี้เกิดจากการที่เมื่อมวลอากาศเย็นนั้นถอยร่นกลับไป
ก็จะถูกแทนที่ด้วยความชื้นจากท้องทะเลที่เข้าพัดมาปกคลุมตามจุดต่างๆในเมืองไทยของเรา
สีขาวนี่คือความชื้นที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้
ก็หมายความว่าเป็นบริเวณที่อาจจะเกิดหมอกเกิดขึ้น
สังเกตว่าความชื้นส่วนใหญ่นั้นพัดมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
อีสานตอนบนนะครับรวมไปถึงบริเวณที่อยู่ติดกับทะเล
ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับเปิดไฟตัดหมอกขณะใช้ยานพาหนะนะครับ
ประเทศไทยตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
และคาดการณ์ว่าหลังวันศุกร์นี้จะเลื่อนไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรา
ซึ่งปัจจัยนี้เองถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
ที่ทำให้เกิดฝนตกในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ตั้งแต่เมื่อวานนี้เริ่มอ่อนกำลังแล้วนะครับ
ก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปฝนที่ตกบริเวณทางตอนบนนั้นก็จะลดลงด้วยเช่นกัน
ส่วนนี้คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวอยู่ณขนาดนี้จะสังเกตว่ากลุ่มเมฆบริเวณทางตอนบนนั้นมีการก่อตัวเป็นทางยาวนะครับซึ่งเป็นอิทธิพลของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่านะครับเคลื่อนที่พาดผ่านในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
ทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนหลายจุดเลยทีเดียว โดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดพิษณุโลกอุดรธานี
เลยแล้วก็บริเวณจังหวัดหนองคายนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับตอนนี้ยังคงมีการก่อตัวของกลุ่มฝน
บริเวณจังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียาลานราธิวาส
เดี๋ยวเรามาดูฝนทางตอนบนกันก่อนนะครับ
ซึ่งจากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
นี่คือกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวอยู่หน้าขนาดนี้
ส่วนใหญ่นั้นจะปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนจะลดลงอย่างต่อเนื่อง

ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกซะส่วนใหญ่
หลังจากช่วงเย็นวันนี้ไปฝนก็จะค่อยลดลงตามลำดับ
นี่คือสถานการณ์ฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ในขณะที่สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนบริเวณดังกล่าว
ก็คือกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาว
หลังจากที่ มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงไป
ก็ทำให้กระแสลมดังกล่าวนั้นมีการพัดขึ้นไป

ก็หมายความว่าก่อนหน้านี้เองที่มีฝนตกส่วนใหญ่

ฝนจะค่อยเขยิบเคลื่อนมาอยู่ตอนกลาง
แล้วก็ตอนบนอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นในวันนี้จากการคำนวณของระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
นี่คือสถานการณ์ฝนในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับตกเล็กน้อยเท่านั้น
ช่วงสายวันนี้กลุ่มฝนจะสังเกตว่ามีการก่อตัวเป็นทางยาวเลยนะครับ
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงสงขลาปัตตานียาลานราธิวาส

ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกบริเวณตอนกลางส่วนใหญ่
ดังนั้นใครที่จะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเรียกเวลาดังกล่าว
คงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของคลื่นลมครับจากการตรวจสอบ
เพราะว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปก็จะอ่อนกำลังลงด้วยเช่นกัน
แต่ว่าช่วงเช้าช่วงสายวันนี้ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณสามเมตรนะครับ
ปกคลุมเป็นวงกว้างตามแนวชายฝั่ง
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชไล่ยาวลงมา
จนถึงบริเวณจังหวัดนาราธิวาสนะครับ
หลังจากเที่ยงวันนี้ไปจะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
การว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ยนะครับ
หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปจะสังเกตว่าพื้นที่สีเขียวสีเหลืองนั้น
หายไปจากบริเวณตามแนวชายฝั่งของอ่าวไทยนะครับ
นั่นก็หมายความว่าสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะไปท่องเที่ยวทะเล
ในฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทย
ก็สามารถที่จะออกเรือได้ตามปกติ

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะยังคงสูงอยู่
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จากการตรวจสอบก็พบว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป

แล้วก็จะส่งสูงสุดในพื้นที่กรุงเทพ
อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามไปจนถึงยี่สิบหกองศาเซลเซียต

แดดกลางวันค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้ต่อจากนี้
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ